จิ้งจกสองหางครับอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง

แล้วกลับมาก่อนวันออกสลากซะด้วย ต้องโดน

หลังจากเจ้าจิ้งจกสองหางเนี่ยหายตัวไปหลายเดือนครับแล้วเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์กลับมาแล้ว
ก่อนวันออกสลากเพียงวันเดียวครับรอบนี้มาอยู่ในห้องน้ำของป้าละเอียด
อายุเจ็ดสิบสองปี บ้านของป้าละเอียดเนี่ย
บ้านเลขที่สองหมู่สี่ครับตำบลกับอำเภอช่างมันแล้วกันอยู่ที่ปลาจีนครับ
ละเอียดเชื่อมั่นว่ากลับมาให้โชคแน่เจ้าจิ้งจกสองหางนี้
ก่อนหน้านี้จิ้งจกสองหางเคยอยู่ที่บ้านหลังนี้มานานหลายเดือนแล้วนะ
ทำให้เจ้าของบ้านมีโชคมีลาบกันรวมทั้งลูกหลานที่อยู่ในบ้านหลังนี้ก็
ได้โชคกันเป็นประจำเลยครับ ส่วนเลขเสี่ยงโชคเนี่ย
มักจะออกยังไงล่ะป้าละเอียดป้าบอกก็ทะเบียนรถไงนักข่าว
ทะเบียนรถลองตามไปสิเมื่อสักครู่นี้นี่ ฮอนด้าคันนี้ลองดูกันครับ
บางทีก็ออกอายุเจ้าของบ้านนะก็คือป้าละเอียดเจ็ดสิบสองปี
ถูกมาแล้วหลายงวดติดด้วยนั่นเพื่อนบ้านพอรู้ข่าวครับ
พากันมามุงดูเลยจดเลขที่บ้านไว้ก่อนจดจดจดค่ะ
แล้วก็จดอายุป้าละเอียดไปด้วยจดจดจดทะเบียนรถก็เห็นไปแล้ว
มีมอเตอร์ไซคันนี้ด้วยเจ็ดหนึ่งสามหกก็จดตามไปด้วยครับ
เชื่อว่าตัวเลขทั้งหมดเนี่ยอยู่บริเวณบ้านแบบนี้
ก็ต้องให้โชคอย่างแน่นอนครับใครจะ ตามบ้านของป้าละเอียดก็ลองดูครับ อืม
ค่ะนี่ที่ปราจีนบุรีใช่ไหมแต่แหมวันนี้เนี่ย
ก็คิดถึงคุณสืบสกุลนะนะคุณสืบสกุลไปออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลสัญจร
ไปที่ชุมพรดิฉันน่ะไลน์ถามจริงคุยกับคุณสืบสกุลตั้งแต่ยังไม่ตีห้าเลยนะ
จนเนี่ยถามว่าถึงแล้วมีเลขอะไรเด็ดบ้างไหม
รู้ไหมคุณสืบสกุลส่งภาพมาให้ดิฉันเนี่ย
ค่ะบอกว่ามีแต่ของกินอร่อยดิฉันบอกว่าไม่ได้

คุณสืบสกุลเลยทำหน้าที่นี่ไปถ่ายพวกนี้มาให้กับคุณผู้ชมค่ะ
เผื่อใครแบบสนใจใช่ไหมเลขที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับชุมพร
มีเลขอะไรบ้างคุณผู้ชมค่ะเอากระดาษเอาปากกามาเลยนะ
เดี๋ยวค่อยไล่เรียงค่อยให้จดไปนะคะ
บรรยากาศในการซื้อลอตเตอรี่ที่ชุมพรเนี่ยคึกคักมากค่ะ
เลขเด็ดที่เขาซื้อส่วนใหญ่นะสองตัวสามตัวดิฉันบอกหมดเลย
อะสองตัวก่อนสองตัวเนี่ยมีหนึ่งเก้า
ส่วนสามตัวเนี่ยมาเพียบเลยค่ะหนึ่ง เก้า เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็หนึ่ง
มาจากอะไรอะ เออส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับใครหรือเปล่า
ก็เกี่ยวค่ะเกี่ยวกับสารเสด็จใน
กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ชาวบ้านก็จะเรียกเสด็จเตี่ยใช่ไหมคะ
นี่อยู่ตรงริมหาดไซรีที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรเลยนะคะ
เลขที่บอกว่ามันมีหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเพราะอะไรนะ
วันประสูติเสด็จเตี่ยเนี่ยประสูติวันที่ สิบเก้า ธันวา ครับ
ครบรอบวันประสูจน์หนึ่งร้อยสี่สิบสองปีเมื่อวันที่สิบเก้าธันวาปีหกห้า
แล้วเสด็จเตี่ยเนี่ยทรงพระประชวนสิ้นพระชนเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม
ที่หาดไซรีตอนนั้นเนี่ยสิริพระชันษาได้ สี่สิบสี่ ปี
แล้วจะครบรอบหนึ่งร้อยปีในวันที่สิบเก้าพฤษภาหกหกที่จะถึงนี้นะคะ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็มีการกราบไหว้สักการะเสด็จในกรมหลวงชุมพร
แล้วอีกจุดที่เขาตามหาตามดูกันครับตามหาเลขเด็ดกันคือจวนผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนี่แหละ
ชาวบ้านทั่วไปเรียกจนติดปากมาถึงทุกวันนี้ว่าพ่อ
เมืองชาวบ้านนักเสี่ยงโชคก็มองไปดูจ้องไปดูดูที่ไหน
ทะเบียนคันนี้ครับทะเบียนอะไรนั่นน่ะโฟร์ห้าครับห้าห้า
ห้าห้าเลยแล้วก็เลขอายุของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร
คนปัจจุบันครับผู้ว่าวิสาก็คือห้าสิบเก้าปีนั่นเองครับ
แล้วก็มีเลขเด็ดที่ขายดีไม่แพ้กันนั่นก็คือจังหวัดชุมพรเนี่ย
มีแปดอำเภอเจ็ดสิบตำบลหกร้อยเจ็ดสิบสี่หมู่บ้านครับ
รหัสโทรศัพท์ประจำจังหวัดคือศูนย์เจ็ดเจ็ดรหัสไปรษณีย์คือแปดหกศูนย์ศูนย์ศูนย์
เลขที่โรงแรมสถานที่ออกรางวัลสัญจรคือเลขที่แปดสิบเก้าทับเก้า
หมดหรือยังหมดหรือยังยังคุณผู้ชมฮะ
ก็นี่แหละฮะโอ้โหมันเยอะเหลือเกินคุณผู้ชม
อันนี้นะเท่าที่พูดมาเนี่ยนะซื้อกันทันหรือเปล่า
ซื้อกันไหวหรือเปล่ามันเยอะมากคุณผู้ชม แล้วจดกันทันหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ค่ะ อะ เบื้องต้นเอามาฝากกันนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากจบข่าวเที่ยงแล้วเนี่ย
รอดูเลยนะคุณผู้ชมบ่ายสองโมงถ่ายทอดการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลอ๋อ
เลขทะเบียนรถคุณสืบสกุล ทำไมจำแม่นจัง อะ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ จำ แม่นฮะ